เป็นไปตามที่นัดหมายไว้นะครับสำหรับเพจเยาวชนปลดแอกนะครับ
ที่มีการนัดหมายกันให้กลุ่มผู้ชุมนุมครับมาร่วมกันเคารพธงชาติครับ
และชูสัญลักษณ์สามนิ้วซึ่งบริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้ครับ
คือบริเวณลานพาร์คพารากรนะครับซึ่งเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา
บริเวณตรงนี้นะครับมีกลุ่มทั้งนักเรียนนักศึกษา
และกลุ่มมวลชนครับมาร่วมกันยืนเคารพทงชาติและร้องเพลงชาติ
พร้อมกับชูสัญลักษณ์สามนิ้วไปพร้อมกันนะครับ พร้อมกันนี้ครับ
ยังได้ประกาศเจตนารมณ์ไว้นะครับว่า หลังจากเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
หากรัฐบาลไม่รับข้อเรียกร้องทั้งสามข้อนะครับหลังจากนี้
ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับได้ประกาศไว้
ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งบริเวณลานพักพารากอนฮอ
ครับเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับในกรุงเทพมหานครที่
ทางแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมครับได้ประกาศว่าให้ทุกคนมารวมกลุ่มกันอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ครับจะเป็นการทำกิจกรรมของมวลชนครับที่มารวมกันอยู่บริเวณนี้
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อให้รัฐบาลนะครับรับทั้งสามข้อเรียกร้อง
ที่ได้เรียกร้องออกไปนะครับแต่หากไม่มีการตอบรับจากทางรัฐบาล
ซึ่งนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับนี่เป็นเสียง เฮของกลุ่มมวลชนครับ
หลังจากที่มีหนึ่งในแกนนำนะครับได้ประกาศเจตนารมณ์ออกไปก่อนหน้านี้นะครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับยังไม่ได้มีการนัดหมายอย่างเป็นทางการนะครับ
ว่าจะมีการทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อไปหรือไม่นะครับ
แต่ตามปกติแล้วนะครับทางแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ถ้าหากมีการนัดหมายกันเกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นการรวมตัวกันอยู่ประมาณสองชั่วโมง
และในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาก็จะประกาศยุติการชุมนุมครับ

ครินทร์ กมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากลานพักพารากอนครับ